มีนาใช่ไหมเรื่องความเชื่อต้องมีต้องมา
ชาวบ้านเขาเชื่อเรื่องน้ำผุดเขาบอกว่าน้ำอยู่ดีที่มันผุดขึ้นมาเนี่ย
เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะนี่ นี่ขนาดที่แบบเอาท่อแบบท่อซีเมนต์นะนะ
ไปตั้งทับไว้ก็คิดว่าเออตั้งไว้แล้วเนี่ยน้ำมันจะไม่โผล่ไม่ผุดขึ้นมา
ปรากฏมันก็ยังไหลไหลไหลไหลขึ้นมา เดี๋ยวจะให้คุณดูว่าน้ำที่มันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย
มันเต็มไอ้ตรงท่อนั้นแล้วนะเนี่ยค่ะชาวบ้านในพื้นที่หมู่สามที่บ้าน
ควนกลิ้งตำบลบางรูปอำเภอทุ่งใหญ่ที่นครศรีธรรมราช
โอ้ยฮือฮากันใหญ่เลยแล้วก็บอกต่อกันปากต่อปากมาดูเร็วมาดูเร็ว
ท่อซีเมนตรงนี้ที่มันวางทับน้ำที่ผุดขึ้นมาค่ะ
ปรากฏว่าน้ำมันก็ผุดมาเรื่อยนี่ไหลเต็มท่อซีเมนคุณผู้ชม
ที่เห็นเต็มท่อเนี่ยสองชั่วโมงนะใช้เวลาไม่ได้นานเลยนะคะ
คุยกับคุณลุงหน่อยละกันคุณลุงสมพรเพชรอาวุธอายุห้าสิบเก้าปี
ก่อนจะไปคุยกับลุงเอาถามบ้านเลขที่ลุงก่อนอ๋อบ้านเลขที่เก้าสิบแปด
ทับหนึ่ง เล่าให้ฟังแบบนี้สามเดือนก่อนนะลุงอะเห็นน้ำมันผุดขึ้นมาจากใต้ดิน ครับ
ลุงก็คิดว่าเออท่อปลาปลามันคงแตกแหละมันคงรั่ว
ลุงเอาเอาจอบมาเลยนะขุดขุดปรับพื้นที่แล้วหาซิ
ว่าจุดที่มันเป็นน้ำแตกน้ำรั่วมาเนี่ยมันมาจากตรงไหน
ปรากฏว่าเอ้าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอค่ะแล้วน้ำเนี่ยมันก็ไหลซึมนองพื้นตลอดเลย

เหรออันนี้ก็เล่าเรื่องความฝันให้คือคนก็ไปเชื่อมโยงล่ะค่ะ
เหมือนกับชาวบ้านอะชาวบ้านเขาเชื่อว่านี่แหละถ้าเกิดว่าขุดแล้วหาไม่เจอเนี่ย
ว่ามันมาจากตรงไหนเนาะโอ้ยมาแล้วค่ะมาทั้งทูบทั้งเทียน
ไม่รู้ว่าจะเป็นท่อโอ้ยดอกดาวเรืองมาด้วยจ้ะ เนี่ย แล้ว เออ โอ้ โปรยใหญ่
คือปกติเราเคยเห็นขันน้ำมนต์ใช่ไหมเคยเห็นท่อซีเมนแล้วจะต้องแบบหยดเทียนไปไหม
เออ แล้วต้องดูเลขแบบนี้เหรอคะชาวบ้านอะเขาเชื่อแบบนี้คุณผู้ชมว่าเนี่ย
น้ำศักดิ์สิทธิ์แน่หน้าร้อนหน้าแรงแบบนี้แล้วจู่มีน้ำมา
ชาวบ้านเขาก็เลยขอโชคขอลาบค่ะแล้วก็ส่องหาเลขเด็ดเนี่ย
เอาเทียนหยดไปในบ่อน้ำผุดเนี่ยโอ้เห็นตัวเลขอะไรบ้างอะ
คุณผู้ชมช่วยกันดูหน่อยสิคะ เนี่ยเออ ไหนดูซิมันเกาะตัวไหม
พอมันเกาะแล้วมันจะมองเป็นเลขอะไรได้บ้างคุณดอม
มองออกสักตัวหนึ่งไหมคะ โอ้ดูยากมากเลยคุณน้ำแข็ง
คือชาวบ้านบางคนเขาบอกว่าเขาเอียงคอมองนะเอ๊ะนี่มันเลขสามสองเจ็ดนี่
โอ้เห็นสามครับ เห็นสามแวบๆตัวหนึ่ง เอาเหรอ เออ
บางคนบอกว่าเอาเห็นสองห้าหนึ่งนี่แต่บางคนบอกว่า
มองไม่ออกอะมองยากเหลือเกินเอาบ้านเลขที่ละกัน บ้านเลข ที่ของ คุณลุง เออ อันนี้ ชัวร์สุด
เมื่อกี้ เก้าสิบแปดทับหนึ่ง แล้วอายุของคุณลุงล่ะ ห้าสิบเก้า อะ ครับ
ก็แล้วแต่นะคะคุณผู้ชมขึ้นอยู่กับโชคขึ้นอยู่กับดวงนะ
แล้วเดี๋ยววันนี้นะทาง เจ้าของบ้านคุณลุงบอกว่าเดี๋ยวจะทำจะเชิญพ่อหมอ
ให้มาทำพิธีขอโชคขอลาบเพื่อความเป็นสิริมงคล
คืออย่างน้อยเชื่อเรื่องความอุดมสมบูรณ์ไงว่า
พาพ่อหมอมาทำพิธีแล้วน้ำจะมีกินมีใช้แบบไม่ขาดนะคะ
ครับ อันนี้เน้นย้ำนะคะเป็นข่าวเกี่ยวกับความเชื่อนะคะครับ